เขาจะมีการชดเชยให้ผู้ที่พลาดสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งอย่างไรบ้าง
หลังจากเมื่อวานรอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอนะฮะไม่มาสักที
ก็เมื่อวานี้จากโครงการคนละครึ่งแหละฮะแล้วก็เปิดให้ลงทะเบียน
รับสิทธิ์ห้าล้านสิทธิ์ปรากฏว่าสองชั่วโมงครึ่งนะครับ

ถึงแปดโมงหกนาที ใช่ค่ะ สองชั่วโมงหกนาทีเอง ก็รับสิทธิ์กันเรียบร้อยห้าล้านคน
คือมันไม่ไปถึงคนที่ลงทะเบียนคนละครึ่งไงคะ
แล้วดูสิคุณกลายเป็นแฮชแท็กเมื่อวานนี้ร้อนในโลกทวิตเตอร์เลย
ใช่นะครับเมื่อวานร้อนถึงทั้งกระทรวงการคลังร้อนถึงทั้งกสธช.
เราฟังจากกระทรวงการคลังก่อนละกันนะฮะมัน เป็นประเด็นออกมาหลังจากที่ ค่ะ
บอกว่าการลงทะเบียนในโครงการคนละครึ่งเฟสสองเนี่ยนะฮะก็ได้รับทราบข้อมูล
ได้รับทราบรายงานจากธนาคารกรุงไทยมาว่ามีประชาชนสนใจร่วมลงทะเบียนจำนวนมาก
ผู้ลงทะเบียนครบเต็มจำนวน ห้า ล้านคนภายในเวลา สอง ชั่วโมง หก นาทีเท่านั้นเองนะครับ
ซึ่งพบว่ากระบวนการลงทะเบียนมีปัญหาเล็กน้อย

ใช่คือเขาให้แค่สิบนาทีเท่านั้นไงคะ

แต่ทีนี้คนก็บอกหมดสิทธิ์เพราะค่ายมือถือนะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกว่ากระบวนการนี้
ต้องเป็นหน้าที่ของกศธชในการเข้ามาดูแล
เรื่องคุณภาพของสัญญาณในการให้บริการ
กรณีนี้มีประชาชนได้รับผลกระทบเป็นจำนวนมากนะครับ
แล้วอีกข่าวหนึ่งที่ประชาชนต้องฟังไว้นะ
และท่านไม่ได้รับรหัสท่านไม่สามารถรับสิทธิ์คนละครึ่งได้เนี่ย
รัฐมนตรีบอกแบบนี้บอกว่าตอนนี้ให้ธนาคารกรุงไทย
สรุปตัวเลขผู้ที่เข้ามาลงทะเบียนทั้งหมดในช่วงเช้าเมื่อวาน
ว่ามีส่วนที่เกินจากสิทธิ์ห้าล้านสิทธิ์กี่คน

ซึ่งธนาคารกรุงไทยมีข้อมูลทั้งหมด
โดยจะรายงานให้กระทรวงการคลังทราบภายใน สองถึงสาม วันนี้
ก่อนที่จะพิจารณาว่าอะไรครับ
พิจารณาว่าจะมีมาตรการช่วยเหลืออย่างไร
กับคนที่ไม่ได้รับสิทธิ์ในกลุ่มนี้
เช่นถ้ามีการเปิดรอบพิเศษ
หรือเมื่อคนที่รับสิทธิ์ห้าล้านสิทธิ์ไปแล้ว
ท่านไม่เริ่มใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟสสอง
ภายใน สิบสี่ วันหรือวันที่ สิบสี่ มกราคม
สิทธิ์นั้นมันถูกตัดกลับคืนเนี่ยคุณ
ตัดกลับคืนเพื่อเป็นสิทธิ์ของคนอื่นต่อไป
นี่แหละมันจะกลายเป็นรอบพิเศษ
ดังนั้นกลุ่มคนที่พลาดท่าไปเมื่อวานนี้
อาจจะเป็นกลุ่มคนแรกที่มารับสิทธิพิเศษตรงนี้ก่อน
ใช่แต่ว่าก็ต้องรอดูนะว่าจะได้รับสิทธิ์พิเศษ
คือจะในรูปแบบไหนเขาจะมีการกำหนดเวลาไหม
ช่วงเวลานี้เป็นกลุ่มคนที่พลาดสิทธิ์จากคราวที่ครั้งก่อน
ออกมาบอกถึงเรื่องเกี่ยวกับมาตรการในการ เยียวยาด้วยเหมือนกัน ใช่ครับ

ต่างนะฮะยอมรับว่าระบบมันผิดพลาดระบบล่มจริง
กศธชก็แนะนำไปสองรูปแบบนะครับในการที่ให้ ดี แท็ก เขาแก้ไขนะฮะ
สองรูปแบบที่ว่านี้ก็คือ หนึ่ง เรื่องของการเยียวยาในทางโทรคมนาคม
ซึ่งตรงนี้ทางกศธชรับผิดชอบได้กำชับ ให้ห้ามคิดค่าบริการส่วนต่าง
ที่มีปัญหาในช่วงเวลาดังกล่าว นะฮะ สอง การเยียวยาให้ผู้ใช้บริการที่เสียสิทธิ์โครงการคนละครึ่งไป ค่ะ
ซึ่งทางดีแท็กจะต้องหาวิธีใดวิธีหนึ่งในการเยียวยาในการชดเชย
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ดี แท็ก แล้วนะฮะ ครับเราฟังความมาจากทางรัฐมนตรีคลังละหนึ่งคนนะ ถูกต้องค่ะ
บอกว่าอาจจะให้สิทธิพิเศษสำหรับผู้ตกหล่นเนี่ยได้รับสิทธิ์ในรอบพิเศษต่อไปนะฮะ
บอกว่าเข้าใจถึงสถานการณ์แล้วก็ผลกระทบที่เกิดขึ้นครับ
ไม่เกิน สามพันห้าร้อย บาทให้กับลูกค้าที่ได้รับผลกระทบ
ไม่ว่าจะเป็นเติมเงินหรือว่าระบบรายเดือน

แบบไหนบ้างเมื่อวานคุณอริยาถามนะ
ว่าอาจจะเป็นในรูปแบบของโบนัสเติมเงิน
หรือว่าอาจจะโทรฟรีอาจจะเน็ตฟรี
หรือว่าอาจจะเป็นส่วนลดเวลาไปซื้อโทรศัพท์มือถือ

แต่เขาก็บอกอีกแบบหนึ่งด้วยเหมือนกันนะคุณว่าถ้าเกิดว่าพอเราเกิดปัญหาแล้วแคปหน้าจอเอาไว้อะมันก็จะเป็นหลักฐานได้อย่างดิฉันแคปหน้าจอไว้ว่าแบบใกล้จะหมดสิบนาทีแล้วอะยังไม่ได้ เอส เอ็ม เอส แบบเนี้ย เออนั่นนะตอนนี้ ดี แท็ก เขาบอกเขาแบบนี้เขา อยู่ใน
ระหว่างการรวบรวมหมายเลขโทรศัพท์ลูกค้า

ลงทะเบียนมันมีลงทะเบียนผ่านโทรศัพท์มือถือ

มันก็จะต้องเอาแบบว่ารวบรวมทั้งหมดด้วย
แต่ยอดการชดเชยมูลค่าสูงสุดคือไม่เกิน
เท่ากับที่ท่านสูญเสียไปในโครงการคนละครึ่ง
แต่หลายคนบอกเอ๊ะเอามาดีไหมนะ

แล้วก็ส่งมาบอกหน่อยในมุมของคุณผู้ชม

ส่วนเมื่อวานคนก็ไปถามท่านนายกนะผู้สิทธิ์ข่าวไปถามนายก
โครงการคนละครึ่งว่ายังไงต่อไหม
แล้วก็ใครเป็นคนคิดนายกบอกว่าผมก็คิดแล้วก็ดูในนโยบายแหละ

หลังจากนี้ก็ต้องดูว่าสถานการณ์โควิดมันจะเป็นอย่างไร

แล้วก็มีผลกระทบต่อเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็ปากท้องประชาชน
ก็อาจจะมีเฟสอื่น
เฟสสามเฟสสี่เฟสห้าต่อไปนะฮะ
แต่แหมเห็นเฟสหนึ่งเฟสสองเนี่ยกระแสตอบรับดีนะคะคุณผู้ชม